จ๊ะจ๋าพิมรตาจูงมือคุณแม่คนสวยมาเปิดตัว
พร้อมเปิดเมนูเด็ดสุดโปรดของสาวจ๊ะจ๋าให้ได้ชิมกันครั้งแรก

ค่ะใส่พริกกับ กระเทียม เอาเผ็ดแค่ไหนแทนแทนแท น พี่ไ อ

แม่หนูไม่เคยตำพริกขนาดนี้มาก่อน
เห็นว่าคุณแม่เคยตั้งใจทำให้ลูกทานแม่แบบเห็นว่าครกเคยแตกเหรอ

หอม หอมหอมกะปิ เผ็ดไหมล่ะลูก พี่ไฮ

แต่มีเรื่องหนึ่งไม่เคยเล่าให้แม่ฟังเลยค่ะ
เขาว่าเป็นกิตติศัพท์เล่าลือเลยว่าแม่ก็หวงลูกสาวมากเลย
ถึงขนาดน้องสอบไปเรียนเมืองนอกได้ ไม่ให้ไป ค่ะ
กับข้าวแม่อาทิตย์นี้ห้ามพลาดค่ะ